ดีของพวกเราชาวไทยรัฐทีวีทุกคน

เพราะว่ามีรางวัลมาการันตีอีกแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้กับรางวัลดาวเมฆขลาครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้า
ไทยรัฐทีวีของเรากวาดมาเรียบ ห้า รางวัลค่ะ
งานมอบรางวัลดาวเมฆขลาครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้า
โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ภายใต้โครงการรวมใจสื่อมวลชนจงรักภักดี
ทำดีเพื่อในหลวงพระราชินีในปีมหามงคลนะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีคว้าไป ห้า รางวัลนะคะ
แก่รางวัลสถานีโทรทัศน์คลายทุกข์บำรุงสุข
รางวัลรายการสารพันข่าวครบประเด็น

และรางวัลรายการข่าวบันเทิงสร้างสรรค์
มอบให้กับรายการพาเรทบันเทิงค่ะ

รวมไปถึงรายการข่าวภาคค่ำไทยรัฐนิวส์โชว์
ก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็รางวัลบุคคลดีสีสังคมแห่งปี
มอบให้กับคุณวิเชนโภชนุกูล
เลขานุการมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ซึ่งก็เป็นคุณพ่อของผู้ประกาศข่าวของเรานะ
คุณใบตองรัชตะวันนั่นเองนะคะ

ให้คำมั่นสัญญาเลยละกันว่าเราจะเดินหน้า
สร้างสรรค์ผลงานดีรวมไปถึงพัฒนาคุณภาพรายการ

แล้วก็จะรักษามาตรฐานดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ

เพราะว่าเป็นรางวัลที่เราทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำเพื่อคุณผู้ชม
แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทำให้คนสร้างงานมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าพาเรทบันเทิงของเราไม่ได้มีแค่ข่าวก๊อสสิบ
แต่เรามีครบทุกความบันเทิงจริงค่ะ
เราทีมงานพาเรทบันเทิงนะคะไม่ใช่แค่เบื้องหน้าเท่านั้น
แต่ว่ายังมีบุคลากรเบื้องหลังที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ทุกคน
และหลังจากนี้พวกเราก็สัญญาว่าจะพัฒนาเนื้อหาข่าวให้สร้างสรรค์สังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ
รางวัลนี้ก็มอบให้กับทีมงานทุกคน
แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านที่เป็น แรงใจแรงเชียร์กับพวกเรานะครับ
ก็คิดว่าเราจะทำผลงานดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับ ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็เชอรี่ก็ได้ร่วมเดินทางไปร่วมรับรางวัลด้วย แต่จริงๆแล้วสาวพาเหรดบันเทิงของเรามีสี่ท่านด้วยกันนะคะ มีเชอรี่พลอยใบตองแล้ว อืม ค่ะ